ดอกทันตะวันค่ะมันก็สวยดีถูกไหมคุณแต่ดอกนี้มันแปลกอะค่ะ
ดอกทานตะวันนะคะ ดอกนี้นะ มันจะมีดอกเล็กๆแบบนี้ค่ะ
ขึ้นอยู่ล้อมรอบดอกใหญ่อะให้ดู เนี่ยค่ะ เป็นดอกเล็กๆเล็กๆเล็กๆแบบเนี้ย
ขึ้นล้อมดอกใหญ่เลย ซึ่งดอกอื่นๆไม่เป็นนะคะ
ดอกอื่นๆ ต้นอื่นๆไม่เป็นนะ เนี่ยค่ะ
จะมีดอกนี้ดอกเดียวนะคะ จะมีดอกนี้ดอกเดียวเพื่อนๆว่ามันแปลกไหม
แกะไปคะใหญ่นะคะเนี่ยดูฝ่ามือ ดูมือใหญ่กว่าฝ่ามืออีก
ว้าวเนี่ยค่ะ
ดอกทานตะวันมันก็ใหญ่ดีอะ แต่มันหล่อมแหลมหล่อมแหลมไงไม่รู้ ใช่
อะไรล่ะคุณก็เข้าใจว่ากลีบดอกมันอาจจะดูไม่ทั่วไม่บานเต็ม
แต่คุณดูว่าดอกใหญ่หนึ่งดอกมันมีดอกเล็กอีกกี่ดอก
โหหลายดอกเลยเนาะคุณชนะเนาะ ดูสิแบบนี้ชาวบ้านเห็นก็ต้องร้อง
เธอดอกดอกมันดอกเยอะไปหมดเลย
ปกติเดี๋ยวทานตะวันเนี่ยมันจะมีเกษรแล้วมันจะมีกลีบดอก ใช่ไหม
แต่ดอกนี้มีเกษรแล้วก็ดอกดอกดอกสักดอกไหมล่ะคุณชนะ
อุ้ยชอบอยู่แล้วหลายดอกเนี่ย
แล้วคุณก็ดูค่ะว่าต้นอื่นดอกอื่นเนี่ยมันก็บานปกติ
ซึ่งจะมีดอกนี้ดอกเดียวแหละที่มันไม่เหมือนใคร
ชาวเน็ตนะคุณมาแสดงความคิดเห็นต่างนานา
บางคนถามมันมีกี่ดอกแล้วตกลง บางคนบอกเออแปลกมากจริง นั่นดิ
ผู้โพสต์เลยมาตอบให้เลยนะว่า นับดูแล้วเนี่ยนะทั้งหมดมีสิบแปดดอก ว่า
สิบแปดดอก แต่ระหว่างนับเสร็จเนี่ยมันหลุดออกมาหนึ่งดอก
บอกละเอียดเบอร์นั้นเลย
ก็แล้วแต่ละกันว่าใครคิดอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องทานตะวันแกลบนี้

เผื่อเขาจะมีอะไรมาให้คุณคิดอีก

ค่ะ มาสองสามดอกนี่ก็แย่แล้วนะ

ใช่แต่นี่ตั้งสิบแปดดอก

โอ้โห คงจะเหลืองอะ
ก็เหลือง เหลืองมากเลยไง ดอกสีเหลืองไง